กันที่อีกหนึ่งทายาทตัวน้อยนะคะน้องนะคะ
ทายาทของคุณแม่นักร้องลูกทุ่งสาวเอิญเดอะสตาร์นี่เอง
ตอนนี้น้องนะคะก็สองขวบแล้วนะเผลอแป๊บเดียวเองนะคะ
คุณพ่อคุณแม่โอ้โหบอกว่าตอนนี้กำลังลง

น้องนะคะชื่อน้องนะคะน่ารักมากเลย
กำลังหลงลูกเลยค่ะกำลังอยู่ในวัยน่ารักนะคะ
เพราะว่าลูกสาวคนนี้ขี้อ้อนสุดเลย
ลูกสาวอะเนาะคุณก็ต้องขี้อ้อนเป็นธรรมดา
พอเริ่มโตเนี่ยนะเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่จะออกจากบ้านไปทำงาน

คุณแม่เอิญบอกเลยโอ๊ยตัดสินใจยากมากเลยหรือจะไม่ไปดีนะคะ
พอเห็นแบบนี้ก็บอกเลยว่าแฮปปี้กับลูกสาวคนแรกมากเลย
ก็เลยถามต่อเลยว่ามีแพลนจะมีน้องให้กับน้องนะคะเลยหรือเปล่านะฮะ
เอิญก็บอกว่าก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาเตรียมความพร้อมอีกสักหน่อยละกันนะคะ
ตอนนี้น้องนะคะได้หนึ่งขวบห้าเดือนแล้วค่ะ
กำลังแบบว่าโอ้โหหลงลูกมากเพราะว่าเขาแบบพูดแบบพ่อจ๋าแม่จ๋า
แบบโอ้โหเสียงแบบว่าเราเนี่ยวาดฝันว่าอยากจะเห็นลูกสาวแบบ
ตุ๊กตาใส่คาดผมน่ารักใส่กระโปรงฟูแต่ว่าลูกสาวไม่ชอบสักอย่างเลย
ชอบเล่นแบบรถอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ของเล่นรถบ้างหุ่นยนต์บ้าง
คิดว่าลงตัวแล้วค่ะก็เลี้ยงเข้าไปตามธรรมชาติของพัฒนาการของเด็กค่ะเรื่อย
อีกสองเดือนน้องจะไปแล้วค่ะน้องจะไปเข้าเนอร์เซอรี่แล้ว
คนที่กลัวมากที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่รู้สึกเหมือนเขาจะชอบ
แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังเป็นห่วงอยู่นะไม่งอแงเลยค่ะ
จริงแล้วคุณย่าคุณยายอยากมีคนนึงอยากแบบว่าอยากให้มีต่อกันอะไรอย่างนี้
ก็เลยอยากจะทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับงานแล้วก็ให้กับน้องด้วย